ก่อนหน้านี้นะคะแฟนคลับของน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยเขาเบาใจค่ะ
เพราะว่าน้องใหม่เคยมีอาการแบบบ้านหมุนเนี่ยคุณผู้ชมนะคะเหมือนจะดีขึ้น

แต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะน้องใหม่ดาวิกาทวิตเตอร์ถามเลยนะคะ
บอกว่าเนี่ยเริ่มกลับมาป่วยอีกนะคะแล้วก็เรื่องนี้ทำให้เธอเครียดค่ะ
รูปที่เธอโพสต์ก็เล่านะคะว่าถ่ายรูปหน้าตรงได้อย่างเดียว
ก็หันไปทางไหนก็มึนหัวไปหมดค่ะ

ถึงกับทวิตถามเลยนะคะว่ามีใครเคยมีอาการบ้านหมุน
ปูนในหูหลุดจนต้องเข้ารับการผ่าตัดบ้างหรือไม่นะคะ

ติ้วค่ะซึ่งข้อความนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงมากนะคะ
แล้วก็รีบแนะนำให้เธอรีบไปปรึกษาคุณหมอโดยด่วนค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามนะคะ
คุณกล้าวผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ก็เจ้าตัวเพิ่งตอบเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ

แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวบอกกันอีกทีละกันนะคะ
ก็ขอให้น้องหายไวแล้วกันค่ะ